ส่วนสองเด็กไทยที่โชคดีก็คือสถิตศรีโสภาคีรีแล้วก็ปรินบุญยะเลขานะครับ
เยาวชนไทยในโครงการแอร์เอเชีย คิว บี อาร์ Coaching Clinic Tour นะครับ
เยาวชนอีกหกคนจากมาเลเซียจีนแล้วก็อินโดนีเซียที่รับโอกาสในครั้งนี้
เดินทางไปเยือนอังกฤษเพื่อฝึกทักษะฟุตบอลจากทีมงานอาคาเดมี่ของทีมควีนสปาร์ค
ทีมในลีกแชมป์เป็นชิปพร้อมกับได้รับเสื้อทีมแล้วก็สกรีนชื่อจากสโมสร
ก่อนจะร่วมเชียร์ควีนสปาร์เรนเจอร์เปิดรอฟซัสโรดนะครับ
รับการมาเยือนของคาดิฟซิตี้ในเกมแชมป์เป็นชิปของอังกฤษคืนนี้ครับ